พาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้
จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีผู้ชายที่จังหวัดเชียงใหม่
นะคะถูกเจ้าหนี้เนี่ยนะคะทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บแล้วก็
บังคับให้ดื่มปัสสาวะของตัวเอง ถ้าพฤติการนี้จำได้เลย
อ่ามีมีไม่เยอะมีอยู่ลายเดียวนะคะ
ดื่มปัสสาวะของตัวเองแล้วก็ปรากฏว่าติดโควิดอะ
นะคะล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหนี้รายนี้ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับผู้ต้องหาคนนี้ก็คือนายเฉลิมศักดิ์ยอดย้อย
อายุสี่สิบสองปีชาวเชียงใหม่ค่ะก็ไปมอบตัวตามหมายจับสารจังหวัดฮอด
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยการทรมานหน่วงเหนียวกักขังทำให้เสียทรัพย์เนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายก็คือนายเดชาพัฒน์สลาวคุณไปแจ้งความเมื่อวันที่สิบเก้า
พฤศจิกายนที่บอกว่าถูกเจ้าหนี้ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เลือดข้างเอาปืนจ่อศีรษะนะคะแล้วก็บังคับให้ดื่มปัสสาวะ
คือ แล้วเขาก็ติดเชื้อโควิดซึ่งคาดว่ามาจากการดื่มปัสสาวะนี่แหละนะคะ
เฉลิมศักดิ์วันนี้ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
พูดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่ผู้เสียหายติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่บอกว่าติดเพราะว่าดื่มปัสสาวะเขาเข้าไปเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ได้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาตรวจแบบ เอ ที เค ทั้งสองรอบ
ก็ไม่พบว่าติดเชื้อเขายืนยันว่าไม่ได้ติดจากเขานะคะ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่า
คดีนี้เนี่ยหลังมีคลิปออกทางโลกออนไลน์ตำรวจก็สืบสวน
ทราบว่าคนร้ายคือนายเฉลิมศักดิ์ก็เลยมีการออกหมายจับ
และติดตามจับกลุ่มตัวนะคะก็ไปบุคคลบ้านพักผู้ต้องหาสี่แห่ง
ไม่เจอจนกระทั่งเขาเข้ามอบตัววันนี้นะคะ
เฉลิมศักดิ์ให้การกับตำรวจบอกไม่ได้เป็นแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหด
อย่างที่ข่าวออกไปนะคะแต่ที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย
มาจากความแค้นส่วนตัวไม่ใช่กับผู้เสียหายด้วยนะ
แต่เขาแค้นในจ้างของผู้เสียหาย
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะต้องนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่สถานีตำรวจ

ตำรวจก็อาจจะเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหามาตรวจสอบ
อย่างที่ผู้เสียหายอ้างบอกว่าตอนที่ก่อเหตุมีการไลฟ์สดด้วยนะ

อันนี้ตำรวจก็จะหาหลักฐานเพิ่มเติมจากโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาด้วยค่ะ